ช่วงตลอดตลาด

ค่ะตลอดตลาดมาแล้วจ้า

เปลี่ยนหรือเปล่าไปดูราคาของเนื้อสัตว์กันก่อนเลย
หมูเนื้อแดงวันนี้๑๒๐บาทต่อกิโลกรัมค่ะ
สะโพกไก่ แปดสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม
เนื้อแดงวัวสองร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัม
แล้วก็ไข่ไก่เบอร์ศูนย์ก็ห้าบาทต่อฟองเหมือนเดิมนะคะ
ทีนี้ไปเช็คราคาของผักกันบ้างดีกว่าค่ะ
ราคาของผักวันนี้นะคะกะหล่ำปีเขียวอยู่ที่สิบหกบาทต่อกิโลกรัมค่ะ
ใบกะเพรานะคะ ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม
ใบโหระพาก็ยี่สิบบาทต่อกิโลกรัมเหมือนกันนะคะ
ส่วนกระเทียมไทยแกะกลีบอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบบาทต่อกิโลกรัม